ลองย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในช่วงแปลกแหวกเอ
จำได้คุณจูด้งพาไปนวดลิ้น
มันแปลกมาก
สัปดาห์นี้ยังอยู่ที่เรื่องของการนวด
เพราะว่าเรายังอยู่กับป้าปุ้มมือนวดคิวทอง
โอ้โหดิฉันหวาดเสียวเหมือนกันนะสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ไม่ได้นวดลิ้นแล้ว แต่เขาจะนวดลูกดก นวดอะไร

ทำยังไงนวดแบบไหนติดตามกันเลยในช่วงของ
แปลกแวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวก
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อน
เราได้นวดลิ้นกันจนฟินจุกพูดชัดจัดเต็มกันไปแล้ว
ครั้งนี้ป้าปุ้มมือนวดคิวทอง
จะพาผมไปนวดนวดนวดให้ลูกดก
เอ้าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กันอีกเทปหนึ่ง สวัสดีค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยป้าปุ้มเนี่ยเห็นบอกว่า
มีช่วยในเรื่องของการนวดลูกดกด้วย
ธรรมดาผู้หญิงแต่ถ้าผู้ชายต้องการ
ชัวร์ค่ะ และหนูจะสบาย

นวดลูกดกของป้าปุ้มไม่ธรรมดาจริงเลยครับ
เพราะคุณป้าจะนวดให้ผมซึ่งเป็นผู้ชายนี่แหละ
โอ้โหผู้ชายก็นวดลูกดกได้เหรอครับเนี่ย
และที่สำคัญศาสตร์ของการนวดลูกดกของป้าปุ้ม
บอกเลยว่ามันคือความชำนาญที่สั่งสมวิชาแผนโบราณ
และภูมิปัญญามากกว่า สามสิบ ปี
จุดไหนโดนจุดไหนเด็ดป้าแกรู้หมด

โอ้โห
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งได้ไม่ได้ครึ่งครึ่งเลยได้
ไม่ได้ครึ่งครึ่งเลย

และบางคนไปอวัยวะเพศ

ที่ท่อ ต่อตรงเลย ใช่ จุดเด็ดเด็ด
พอจะเดาได้เลยเพราะจุดเด็ดคือจุดไหน

ดึงไว้ดึงเหมือนจะคลอลูกโอ้โฮ

เดี๋ยวมันจะพังอาจโอ้ โอ้ โอ้ยบิดหมด โอ้โห

ปุ่มเนี่ยมันจี๊ดทุกจุด
จุดจุดจุดเลยล่ะครับ
จนผมคิดว่างานนี้ลูกดกแน่นอน
ส่วนการนวดลูกดอกของผู้หญิงป้าปุ้มบอกว่า
ศาสตร์นี้นอกจากจะได้ความชำนาญจากภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานานแล้ว
กดจุดของป้าก็จะเน้นในเรื่องของการถีบมดลูก
ที่ไม่เหมือนใครให้ปีกมดลูกเข้าอู่ซ้าย อู่ขวา
เข้าที่เข้าทางจนพร้อมมีบุตรนั่นเองครับ
แล้วตอนนั้นเรานวดมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาย่างเพื่อสุขภาพ

มีเตา ใช่ และ สมุนไพร หนึ่ง สอง สาม สามเตา อันนี้คือ อะไรเตียงไม่อ๋อมันมีสมุนไพรด้วย
เพราะว่าการอยู่ควายของสมัยก่อน อืม
เขาก็ต้องมีสมุนไพรอย่างนี้เราก็เอาตรงนี้มา
แต่นี่เราเมื่อก่อนเราก็นอนกระดานแผ่นเดียว
ตอนนี้กระดานแผ่นเดียวมันไม่ได้อะไรเราก็เอาสมุนไพรมาทำอย่างนี้
คุณผู้ชมหลังจากย่างเสร็จแล้วขั้นตอนนี้คือการจี่หอยนั่นเอง เราใส่
เป็นยังไงฮะปุ๊บโอ้โหควัน เวลา
พอมางี้ปุ๊บเราก็ ทำไง โอ้โหครอบไปแบบ
เลย ลองนั่งดูสิ อ๋อลองสิเอาเลย มันไม่สุกค่ะ ไม่สุกอะ เอาลองเลย ผู้ชายได้เหรอฮะ อ่ามันไม่สุกเนาะ พร้อมทาน เฮ้ยเดี๋ยวเชือกแล้วกดเกือบเกือบ
ไหม้ทั้งตัว เห็นไหม อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ่นอะ มันอุ่นที่ลูก อุ่น พอเราทำตรงนี้ไปแล้วอะเราทำตรงนี้ไปแล้วอะปากมดลูกแล้วก็ที่เราจีหอยฆ่าเชื้อ
เราพร้อมที่จะมีบุตร โอ้โห
คุณผู้ชมครับวันนี้ได้มาเห็นวิธีการการนวดลูกดกตั้งแต่ขั้น
ตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายโอ้โห

ชัวร์ไหม ชัวร์สุดยอดมากคุณแม่ แต่วันนี้ยังไงขอ

พิมพ์ว่าป้าปุ้มนวดแผนโบราณ
ขอบคุณป้าปุ้มมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ส่วนครั้งหน้าครับแปลกแหวกเอ๊ะจะพาไปที่ไหนอีก
ต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ